จากการปรับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะฮะ
อัตรา สามร้อยแปด บาทถึง สามร้อยสามสิบ บาท
ที่ไม่เท่ากันในแต่ละจังหวัดนะครับ
เพราะว่าดูต้นทุนต่างนานาแล้ว
ทีนี้เรื่องของผู้ประกอบการ
หรือเรียกง่ายคือฝ่ายนายจ้าง
ฝ่ายนายจ้างที่ต้องรับภาระในการที่จะจ่ายเงินเพิ่มให้แก่ลูกจ้างเนี่ย
จะต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับ
ติดตามรายงานจากคุณมาซีนีกล่อมแก้ว
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ พนักงานคลุกผงปรุงรสสองตำแหน่งในโรงงานผลิตเต้าหู้
กรอบโยฟู อาจจะถูกลดบทบาทหรือแทนที่ด้วยเครื่องโม่คุกกึ่งอัตโนมัติในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เพื่อลดค่า
แรงงานคน หากมีการประกาศปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามกฎหมายรอบใหม่ เช่นเดียวกับพนักงานแผนกบรรจุภัณฑ์ก็จะใช้เครื่องจักรเข้า
จะกลับมาใช้เครื่องแพ็คบรรจุภัณฑ์อีกครั้งนะคะ
หลังจากปิดใช้ไปเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าต้องการประหยัดต้นทุนในเรื่องของแรงงาน
ซึ่งพี่ๆกลุ่มแรกนะคะที่จะได้รับผลกระทบก็คือพี่ๆกลุ่มนี้ค่ะ
ที่มีหน้าที่ในการแพ็คบรรจุภัณฑ์นะคะ
เพราะว่าทางผู้ประกอบการต้องการลดต้นทุนในการจ้างแรงงานนั่นเองค่ะ
เมื่อครั้งปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อย
ส่งผลให้ทุกวันนี้มีพนักงานเหลือเพียง สิบสอง คน
จากเคยจ้าง สามสิบ คน เพราะแบกรับต้นทุนแรงงานไม่ไหว
ซึ่งหากรัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงอีกประมาณ สิบสอง บาทต่อคนต่อวัน
ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ
จึงจำเป็นต้องนำเครื่องจักรที่มีกำลังการผลิตมากกว่าคนถึงสี่เท่าเข้าแทนที่
ลดการจ้างงานร้อยละห้าสิบ สร้างความคุ้มค่าในระยะยาว
ในบางส่วนเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแล้ว
ถ้าสมมุติว่าโอ้คิดมาแล้วแบบ
ขึ้นวันละจากเดิมเราจ้าง สามร้อยสิบ พอขึ้นเป็น สามร้อยสิบสอง ปุ๊บเราจะต้องจ้าง สามร้อยห้า
ขึ้นมาอีกวันละ สามสิบ บาท สามสิบ บาท

อาจจะซื้อเครื่องโม่คลุก

ทำให้จากสามคนเหลือคนเดียว

เครื่องทำงานได้ตลอดเวลา แม้แรงงานคนจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า แต่ด้วยสัดส่วนต้นทุนที่เฉลี่ยร้อยละ สิบห้า
วิสรุตจึงจำเป็นต้องเลิกจ้างแรงงานบางส่วน
และบริหารให้แรงงานที่เหลืออยู่รอด

เพื่อให้ธุรกิจดำเนินต่อได้

หลายคนก็มองว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ

แต่จะทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นตามไปด้วย
และทุกวันนี้ค่าครองชีพก็สูงมากกว่าค่าแรงไปแล้ว เพราะคงที่แล้วของก็จะไม่ขึ้น
ถูกไหมคะอ่าอย่างเส้นสามร้อยของสิบบาทยี่สิบบาทก็อยู่แค่นี้อ่าถ้าขึ้นแค่ขึ้นแค่สิบบาท แต่ของอันนั้นน่ะ สินนั้นน่ะจะขึ้นเยอะกว่าที่เราต้องซื้อสิบบาท คุ้มไม่คุ้มอะ เพราะไม่อยากให้สินค้าขึ้น เพราะบางทีเขาอ่าเงินค่าแรงยังไม่ทัน ที่เราไม่อยากให้มันขึ้นเนี่ย อืม
ขึ้นเลย แต่สินค้าหรืออะไรแล้วแต่ขึ้นก่อนแล้ว ในระยะยาวเจ้าของธุรกิจต่าง
เริ่มวางแผนที่จะนำเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีเข้ามา
ทดแทนแรงงานจากคนมากขึ้นค่ะ
เพราะต้นทุนจะลดลงและกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น
แต่ในอนาคตแรงงานมนุษย์ก็ยังมีความจำเป็น
โดยเฉพาะแรงงานที่ใช้ฝีมือและทักษะชั้นสูง
เทคโนโลยียังไม่สามารถแทนที่ได้ทั้งหมด
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน